มีรถป้ายแดงคันหนึ่งครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว

ขวาด้วยนะครับก็ทำความเร็ว
มีผู้ชายคนหนึ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหัน
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปชมครับ

คนขับรถบอกว่าเบรกไม่ทันจริง
ใช่ครับคือเลนนี้เป็นเลนขวาซึ่งใช้ความเร็วได้ในระดับหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าวินาทีนี้ตอนที่เห็นว่ามีคนกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
แล้วตัดเข้ามาหน้ารถเนี่ยแต่เบรกไม่ทันแล้วฮะ
แล้วก็เลยชนเข้าอย่างจังจนร่างของผู้ตายกระเด็นไปไกล

เป็นนาทีที่หลายคนเห็นแล้วก็หดหูใจนะครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถของรถสีดำป้ายแดงคันนี้

คือด้านหน้ารถยู่เลยฮะคือชนเข้าอย่างจัง
ป้ายทะเบียนป้ายแดงร่วงลงมาห้อยแบบนี้ครับ
ไม่ไกลกันก็เจอร่างของผู้ตายครับ
ตอนแรกยังไม่รู้นะครับว่าชื่อเสียงเรียงนามคืออะไร
เป็นผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับรถป้ายแดงคันเมื่อกี้แหละครับ
จุดเกิดเหตุตรงนี้จะเห็นว่ามันเหมือนเป็นเนินใช่ไหมครับ
อยู่เชิงสะพานข้ามคลองบางกอกน้อย
ถนนนครอินทร์ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ

คนขับรถป้ายแดงไม่ได้หนีไปไหน

ก็รอมอบตัวแล้วก็รอให้การกับทางตำรวจ
เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสยามนนทบุรีที่ไปถึงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าคาดว่าผู้ตายจะข้ามฝั่งถนน

เพราะก่อนหน้านั้นอีกฝั่งของถนนมีอุบัติเหตุครับ

ผู้ชายคนที่กำลังเดินตัดหน้ารถตามที่เราเห็นภาพตอนแรกเนี่ย

จังหวะนี้เกือบจะข้ามเกาะกลางได้แล้ว
แต่มาถูกรถชนเข้าซะก่อนครับ
ก็เลยวิ่งข้ามมาสรุปแล้ว มีเหตุฝั่งนู้น มีรถชน รถเก๋งชนมอเตอร์ไซค์เจ็บสามราย ก็ได้ยินแต่เสียงฝั่งนี้ แล้วจนคนขับ
รถเก๋งเขามาเรียกว่ามีรถชนฝั่งนี้ ก็รีบข้ามมา สรุปแล้ว เสียชีวิตตั้งแต่ที่
น่าจะข้ามมาดูเคสฝั่งนู้น
แล้วน่าจะกำลังข้ามมาดูอุบัติเหตุฝั่งนู้น

กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเลยครับ ค่ะ

แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองนะครับ

ภาพจากกล้องหน้ารถที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะ
คนขับขับมาเลนขวาใช้ความเร็วระดับหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าผู้ตายเดินข้ามถนนมา
จังหวะนั้นคือเลยชนเข้าอย่างจัง
อาจจะด้วยว่าแสงสว่างมันมองไม่ชัดด้วยหรือเปล่า
รถป้ายแดงคันนั้นตำรวจให้นำไปจอดไว้ที่โรงพักบางกรวยครับ
สภาพด้านหน้าก็เสียหายกระจกแตกร้าว
ในขณะที่ร่างของผู้ตายวันนี้ญาติมาติดต่อแล้วนะครับ
ทราบชื่อแล้วครับ ชื่อว่านายไซมอนอายุ ยี่สิบเก้า เป็นชาวไทยใหญ่
น้าของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่เชียงใหม่
ไม่มีใครรู้นะครับว่ากลับเข้ามาทำงานแถวกรุงเทพ

มารู้ก็ตอนที่เป็นข่าวนี่แหละว่า ถูกรถชนตายครับ ค่ะ
มาหาเราต้องไปตลาดอยู่เมื่อเช้าประมาณเจ็ดโมงเกือบแปดโมงเมื่อเช้าเขาก็โทรมา ว่าหลานรถชน ตายไปแล้วเอาศพไว้ที่ไหนก็ไม่รู้อะแล้วก็เลย มาจากตลาดแล้วก็มาตามหา
ส่วนคนขับรถคู่กรณีนะครับบอกว่าขับมาตามเลนขวาปกติ
แล้วพอมาเจอก็เลยเบรกไม่ทันครับวินาทีนั้นแค่กระพริบตาเดียวเองนะฮะ
แล้วแสงไฟก็ค่อนข้างจะสลัวด้วยเลยพุ่งชน
รถเพิ่งถอยมาได้แค่สองเดือนเท่านั้นครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนขับรถเองก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
ก็ยืนยันจะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้ตายอย่างเต็มที่
ตำรวจครับสอบปากคำคนขับแล้วอยู่ในขั้นตอนของการชนะสูตร
แล้วก็รอผลตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมเตรียมแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก่อนสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อไปครับ